คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้ที่เราเล่าคุณผู้ชมไป
ว่ามีจริงนะคะคนที่เขามีอาชีพเป็นโจรเป็นโจรโดยอาชีพเนี่ยนะคะ
คือสองสามีภรรยาคู่นึงนะคะคือเขาก็มีอาชีพเป็นโจรลักทรัพย์อะค่ะ
พฤติกรรมเขาก็คืออุ้มน้องหมาไปด้วยแล้วก็จะไปก่อเหตุตามร้านค้าตามอะไรแบบนี้
ปล่อยหมาให้วิ่งในร้านเบี่ยงเบนความสนใจก็ก่อเหตุลักษัพกัน
ก็เลยได้รับฉายาว่าโจรอุ้มหมาคือสองสามีพระยาทั้งคู่เลย
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ มีหมายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้
แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างหรูหราโดยมีอาชีพเป็นโจรนะคะ
เขามีรถสามคันมีแบบโอ้โหมีเงินเลี้ยงรอปภจ่ายเงินให้เพื่อนบ้านคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้
อ้างว่าตัวเองมีลูกสาวกลัวความไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้

ปีที่มีพฤติกรรมในการลักทรัพย์เอาทรัพย์สินมาขาย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ลักทรัพย์อันนี้เป็นแบบหนักเลยอะทองคำหนักยี่สิบบาทอะ
มันเป็นครั้งใหญ่ไง ตำรวจก็เลยตรวจสอบย้อนไปย้อนมาโอ้โหไปดูประวัติแล้ว ครับ
พฤติกรรมนี้มันโอ้โหสิบห้าปีมาแล้วอะค่ะ
ก็ไปตรวจสอบมีของกลางเป็นร้อยรายการ

เพราะว่าตำรวจเข้าไปตรวจค้นถึงบ้าน
ไม่เจอตัวมีแต่ของกลาง
ก็เลยบอกว่าถ้าใครเคยตกเป็นเหยื่อของโจรสองคนนี้
ให้ไปดูของกลางได้ที่สพเมืองปฐุมธานีไปได้ตลอดเวลา
คดีล่าสุดที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก่อเหตุที่ปฐุมธานี
แต่บ้านล่าสุดที่สองคนนี้ไปอยู่อยู่กับลูกสามคน
ไปเช่าบ้านอยู่ที่นนทบุรี
แล้วพอตำรวจเขามีผู้เสียหายรายล่าสุดมาแจ้งความเรื่องทองคำเนี่ย

แล้วของกลางอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคือของกลางเยอะมากนะคะเป็นร้อยร้อยรายการนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีนะคะ
ผู้เสียหายก็ไปดูของกลางกันเยอะนะคะ
เราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายรายนึงค่ะ
เขาก็เล่าว่าปกติเนี่ยเขามีร้านขายยาแผนปัจจุบันอยู่แถวบางบัวทอง
วันที่เกิดเหตุเนี่ยสักประมาณบ่ายโมงผู้ต้องหาทั้งคู่นะคะสองสามีภรรยามาที่ร้าน
ฝ่ายหญิงเข้ามาในร้านก่อนเหมือนกับมาสังเกตนะคะ
สังเกตว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างมีกล้องอยู่จุดไหนยังไงบ้าง
แล้วก็ทำทีมาซื้อยาแล้วก็ออกไป
หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายชายเดินตามเข้ามา ฝ่ายชายเนี่ยอุ้มน้องหมามาด้วย อืม
เข้ามาในร้านทำทีมาซื้อยาซื้อแบบเยอะเลยนะคะ
คนขายก็มัวแต่จัดของให้ไงจัดของจัดของไม่ทันได้ดูไม่ทันสังเกต
ผู้ต้องหาก็ปล่อยน้องหมาวิ่งเล่นอยู่ในร้านด้วย
พอวิ่งเล่นในร้านเนี่ยเขาก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์เก็บกระเป๋ามีของมีค่าอยู่
ผู้ต้องหาก็ทำทีเป็นอุ้มสุนัขแล้วก็ลักทรัพย์ไปด้วยอุ้มสุนัขไปด้วยหยิบของไปด้วยเนี่ยค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เอาสุนัขไปไว้ในรถแล้วก็หนีไปตามตัวไม่ได้
ผู้ชาย กางร่ม กางร่มเข้ามาแล้วก็อุ้มมาหนึ่งตัว แล้วก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าลดโลกร้อนอะกระเป๋าผ้า ใบใหญ่ๆสี่เหลี่ยมใบใหญ่เนาะ ก็

แล้วก็ เขาก็พี่ก็หันหลังหยิบของอยู่

แต่ว่าเราตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าเขาจะหยิบอะไรเราไปหรือเปล่า
ผ่านไปสักไม่ถึงห้านาที
ความที่เราต้องหันหน้าออกมาตรงกระเป๋าเราอยู่แล้วใช่ไหม
เวลาเดินแล้วมันจะเห็นกระเป๋าที่วางอยู่เออ
โล่งกับตรงที่วางกระเป๋ามันโล่ง
ตกกระใจมองไปที่โต๊ะเคาน์เตอร์
โทรศัพท์ไว้ใช่ไหมโทรศัพท์ก็หาย
เขาวิ่งตามออกไปก็ไม่เห็นแล้ว
เนี่ยค่ะผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นคือไม่ทันระวังตัวจริงนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหาทำทีเป็นสั่งของแบบเยอะเลย
สั่งจำนวนแบบเยอะมากในร้านเขาก็วุ่นวายแพ็คของจัดของให้ค่ะ

คนร้ายเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากแต่งตัวดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้จับตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะคะ
สินที่คนร้ายได้ไปจากผู้เสียหายรายนี้นะคะ

อยากให้ตามตัวเจอเร็วเนอะจะได้ไม่ต้องไปก่อเหตุกับร้านอื่นนะเนาะ
เพราะเราก็แบบของแบบเหมือนกับเครื่องประดับหรือว่าอะไรของเราอะเราก็แบบ

ใส่ด้วยซ้ำไปเราเก็บไว้ในกระเป๋า
แต่แบบแล้วก็เอาไว้ในส่วนที่ลึกนะ
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบที่แบบว่าอ๋อล่อตาล่อใจอะไรมาก
เขาก็ยังแบบอาศัยในแบบว่า
คือเข้ามาแบบแบบไม่ใช่โจรพูดจาดีมาก

ใส่ให้วุ่นวายไว้ก่อนเนี่ยสั่งของเยอะ
หมานี่วิ่งแบบให้มันดูวุ่นวายไปหมด
ก็จะเนี่ยพฤติกรรมเป็นแบบนี้ กับหลายรายโจรอุ้มหมา
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตำรวจเขายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
ว่ามีโจรอุ้มหมาสองสามีพระยาที่มีอาชีพเป็นโจรจริง
แล้วก็มีพฤติกรรมก่อเหตุผู้เสียหายเยอะเลยหลายราย
ก็ต้องไปตรวจที่บ้านพักของผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ที่นนทบุรี
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปดูถึงบ้านนะคะ

ถูกต้อง แต่ว่ารอปภไม่ให้เข้าไปอะนะคะก็เป็นหมู่บ้านหรูอันนี้แหละเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ถามรอปภเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ไม่เจอสองสามีพระยาคู่นี้อีกเลยค่ะ
ก็มีข่าวออกไปด้วยว่าสองสามีพระยาคู่นี้จ่ายเงินให้รอปภช่วยเป็นหูเป็นตา
รอปภเขายืนยันว่าไม่จริงนะคะ ไม่ได้มาจ่ายเงินให้ช่วยเป็นหูเป็นตาอะไร
ก็แค่เคยเห็นทั้งคู่เข้าออกในหมู่บ้านนี้เป็นประจำไม่เคยคุยด้วยเลยค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วพี่เคยได้กินอะไร
จากเขาไหมอะ มันเสียหายมากเลยนะ อืม แปลว่าไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหม ครับไม่รู้เหมือนกัน รู้จัก ตั้งแต่เขามีเรื่องก็ไม่เคยเห็นเลย อ๋อแต่
ไม่รู้จักนะผมก็ไม่เห็นนะ หรอ ครับ
เขาเคยมาจ่ายตังค์ซื้อของซื้ออะไรให้เราไหมพี่?

ในส่วนของการสืบสวนสอบสวนนะคะ
พันธุ์ตำรวจรีสุกรีเลิศวงหัดสารวัตรสืบสวนสพเมืองปทุมธานี
ก็บอกว่าพฤติการของผู้ต้องหาสองสามีภรรยาคู่นี้
ถือเป็นโจรที่ชำนาญมาก ทำมาแล้วหลายครั้ง
รายล่าสุดอย่างที่บอกคุณผู้ชมอะค่ะว่าโอ้โหเป็นก่อเหตุใหญ่
ลักทรัพย์ทองคำน้ำหนักยี่สิบบาท
ก็เลยเป็นต้นเหตุทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นที่บ้านพัก
แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปดูแล้วก็พบว่าหมายจับเนี่ยเพียบ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็หายไป
มาเจออีกทีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันมีหมายเรื่อยมาค่ะ
ในท้องที่สพเมืองปฐุมธานีมีผู้เสียหายกว่ายี่สิบรายนะคะ
แล้วก็คาดว่าในพื้นที่ภาคกลาง
รวมแล้วน่าจะมีผู้เสียหายกว่า ห้าสิบ ราย
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อสืบหาตัวทั้งคู่มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ถ้ามีผู้เสียหายรายไหนจำได้ว่าตัวเองนี่ถูกสองสามีภรรยาคู่นี้
อุ้มหมาเนี่ยมาขโมยของไปเนี่ยนะคะ
ก็ไปแจ้งได้แล้วก็ไปดูของกลางได้
ที่สพเมืองปฐุมธานีได้ตลอดเวลานะคะ
นี่รถยนต์ของกลางที่ยึดจากบ้านมาได้นะ
คือสองห้าสี่ห้าแล้วมาอีกครั้งหนึ่งสองห้าห้าแปดเนี่ยนี่คือตามหมายจับนะ

ระหว่างทางที่ไม่มีหมายเนี่ยที่เป็นคดีเฉยเนี่ยไม่รู้อีกเท่าไหร่
คุณผู้ชมถามมาเยอะว่าแล้วสิบห้าปีปล่อยไว้ได้ยังไง
ตำรวจบอกว่าย้ายถิ่นฐานบ่อย
ไปเช่าบ้านตรงนู้นย้ายไปอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้

แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะปฏิเสธ

เพราะถ้าจับตั้งแต่แรกไล่ให้ได้จับให้เจอเนี่ย
มองว่าเป็นคดีเล็กคดีน้อยแค่รักทรัพย์ไม่เท่าไหร่
มันก็จะไม่มีผู้เสียหายรายอื่นตามมา
ถูกต้องพรุ่งนี้ก็จะย่ามใจไง
เห็นตำรวจจับเลยเออจับไม่ได้หรอกเราก็ทำไปเรื่อย